จากเรื่องไฟไหม้บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็โกดังเก็บเอกสารนะคะ
ไปดูที่ระนองนี่ก็ไฟไหม้ริมทางเหมือนกัน
แต่เป็นไฟไหม้ที่เกิดจากชายสติไม่ดีครับ
เขามีการจุดกองขยะที่อยู่ริมทางอืม
แล้วชาวบ้านหวั่นว่าจะแบบโอ้โหกระทบกับสายฟงสายไฟสายเคเบิลต่างริมทาง
เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศนาทีนี้ก่อนค่ะ
โอ้โหนี่ไงจุดเรียบร้อยแล้วก็นั่งเฝ้า
ลามแล้วดูดิมันลามแล้ว
ใช่ค่ะแล้วคือประเด็นไม่ได้มีกองขยะอย่างเดียวไง
บริเวณโดยรอบก็จะมีทั้งโพรงย่าต้นไม้ต่าง

ใช่แล้วไฟลุกโหมแบบนี้อันตรายนะพี่ก๊อฟ

มันจะยุ่งมันจะลามไปแบบไฟดับหมดเลยนะ
ถูกต้องค่ะชาวบ้านจะไม่โวยวายได้ยังไง
ก็ดูสิคะคุณผู้ชมคือกองไฟที่แบบลุกไหม้ขยะ
แล้วก็ลามออกเป็นบริเวณกว้างแบบนี้ขณะเดียวกันชาวบ้านบอกว่าใน
ช่วงจังหวะที่ไฟไหม้หรือว่าไฟปะทุเนี่ยยังมีเสียงดังปุกปะปุกปะเหมือนจะระเบิดด้วยอะคือขยะมันปริมาณค่อนข้างเยอะขณะเดียวกันนะคะด้านบนอย่างที่บอกก็คือมีสายไฟสายเคเบิลระยงระยางอยู่จุดนี้อยู่บริเวณตำบลบางนอนอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะ ครับ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเขาก็กังวล
ซึ่งก็จะลุกลามแล้วก็ไหม้ไปเป็นบริเวณกว้างแบบนี้ค่ะ
ทำให้หนึ่งในชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์

ขี่รถจักรยานยนต์มาถามนี่

ก็คือชายสติไม่ดีคนนี้นั่งเฝ้ากองขยะ

เธอก็เลยถามว่านี่นี่จุดไฟเผาหรือเปล่า

ชายสติไม่ดีก็ยอมรับว่าอ่าจุดเอง
ส่วนสาเหตุเนี่ยก็บอกว่าก็จุดไฟเดี๋ยวมันก็ดับไง
จุดไปเดี๋ยวมันก็ดับเองอะไรประมาณนี้
แต่มันก็ไม่ดับอะสิ ใช่แล้วสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้
ก็เดินเข้าป่าไปพร้อมกับถือมีดในมือ เออ อืม
พอเดินเข้าป่าไปเสร็จปุ๊บชาวบ้านก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลมาดับไฟนะคะ
เพื่อที่จะควบคุมเพลิงไว้ก่อนก่อนที่อันตรายหรือว่าลุกลาม
สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชนไปมากกว่านี้
ขณะเดียวกันนะคะในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงปีใหม่ด้วยไง
เขาก็กังวลว่าไม่อยากจะให้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
เพราะว่าไฟไหม้แบบนี้ใกล้ชุมชนใกล้สายโฟงสายไฟ
ถ้าเกิดว่าไฟไหม้ไปอาจจะไฟดับทั้งชุมชนหรือเปล่า